เขามีอาการป่วยทางจิตเวชนะคะคือตอนที่อยู่กับแม่เนี่ยก็ทำร้ายทุบตีแม่บ่อยครั้งจากอาการ
ซึ่งพี่ชายพอรู้แบบนี้เนี่ยตอนนั้นแม่เสียชีวิตจากโรคประจำตัวไปหลายปีแล้ว
ญาติญาติไม่มีใครกล้ามาดูแลเลยปล่อยให้ผู้ป่วยคนนี้อยู่บ้านคนเดียวตามลำพัง
พี่ชายพอรู้ข่าวว่าน้องป่วยแล้วอยู่คนเดียวย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันกับน้อง
มาดูแลเพื่อจะให้น้องกินยาตรงตามเวลาอาการจะได้ไม่กำเริบ
สุดท้ายอาการกำเริบนะคะน้องชายใช้มีดจ้วงแทงเข้าราวนมพี่ซ้ำๆเนี่ย
กว่าห้าแผลตายคาบ้านเลยค่ะ
นี่คือคลิปวิดีโอคำรับสารภาพของตัวน้องชายหรือก็คือคนก่อเหตุที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชนะคะ

พี่ชายเนี่ยอายุหกสิบสองปีตัวเขาเนี่ยอายุสี่สิบปีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในตำบลโพศีอำเภอพิบูรมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
มีคนไปพบศพคนตายนอนเสียชีวิตอยู่ที่ริมระเบียงบ้านชั้นสอง
ตอนไปพบเนี่ยสภาพคือถูกคลุมด้วยผ้าห่ม
ตามร่างกายถูกแทงด้วยมีดห้าแผล
มีเสื้อยืดเปื้อนเลือดสีเหลืองหนึ่งตัวอยู่หลังบ้านห่างจากตัวบ้านสามเมตรนะคะ
วันนี้เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่บ้านเกิดเหตุ
ลักษณะคือมันเป็นบ้านสองชั้นนะคะ
ระเบียงชั้นสองจุดที่พบศพเนี่ยคราบเลือดก็ยังกองอยู่
ผ้าห่มที่ใช้คลุมศพก็ยังกองอยู่ตรงนั้นนะคะ
ประตูหน้าต่างนี่มีร่องรอยการถูกทุบจนเสียหายด้วย
และชั้นล่างก็มีคราบเลือดที่มันไหลซึมจากชั้นบนลงมากองอยู่ชั้นล่างอีกต่างหากค่ะ
ได้คุยกับเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านบอกว่า
ไอ้ที่เห็นบ้านพังเสียหายเนี่ยก็คือคนก่อเหตุอะตัวน้องชายอะ
พอเวลามีอาการขึ้นมาก็ไปทำบ้านพังบ้าน แล้วคนซ่อมก็คือพี่ชายอะแหละ
พี่ชายนี่เพิ่งย้ายมาอยู่กับน้องได้ประมาณสักสี่เดือนเองนะคะครับ
คือเขาบอกว่าตัวน้องชายเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตเวท
พี่ชายก็เลยย้ายมาอยู่ด้วยเพราะจะมาดูแลน้อง
ไม่อยากให้อยู่เพียงลำพังเพราะกลัวจะไม่กินยา
อยากให้น้องกินยาให้ครบและกินยาให้ตรงเวลาจะได้ไม่คลุ้มคลั่ง

คนก่อเหตุเนี่ยก็ชอบทำร้ายทุบตีแม่แท้อยู่บ่อยครั้งจากอาการป่วย
แต่ว่าผู้เป็นแม่ก็เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวไปหลายปีแล้ว
ญาติญาติไม่มีใครกล้าเข้ามาดูแลก็เลยปล่อยให้คนนี้เขาอยู่บ้านคนเดียว
พี่ชายเขาเป็นห่วงเขาก็เลยมาอยู่ด้วยมาดูแล
ก่อนเกิดเหตุการณ์เนี่ยเพื่อนบ้านบอกก็ปกติดีไม่ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรกันเลยนะ
แต่ฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยเขาให้การกับตำรวจแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าสักสามทุ่มคือวันที่สามมีนาคมเขาย่องขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน
พร้อมกับมีดหนึ่งเล่มในมือไปแอบอยู่ข้างประตู
ท่านี้เลยคุณผู้ชม จนกระทั่งพี่ชายเดินขึ้นบันไดมาที่ระเบียงบ้าน
เขาก็วิ่งออกไป แล้วแทงพี่เลย แทงเข้าราวนมเลยนะคะ
ค่ะ จนเขาแน่ใจว่าพี่เขาตายแล้วค่ะ ก็เอามือล้วงกระเป๋ากางเกงพี่
เอาเงินไปพันหนึ่งเอาผ้าห่มคลุมศพไว้ แล้วลงมาสูบบุหรี่ข้างล่าง
เขาเป็นคนสติไม่ดีเขาจะทำลายหมดเลยพังหมดเลย
ไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะว่ามันมันเวลามันอารมณ์สติคนไม่ดี
มันจะโอ้โมโหร้ายมากพวกเราอยู่ใกล้เราก็กลัว
เวลาเวลาแกโดนลูกทำร้ายแกจะช่วยแกจะไปหาพี่ที่บ้าน
ใช่ช่วยหน่อยอย่างนี้มันบีบคอมันจะเอาเงิน
ทางด้านน้าของคนก่อเหตุและคนตายก็บอกนะคะว่าเมื่อวานอะ
พี่สาวของทั้งคู่นั่นแหละนะ ก็โทรหาคนตาย
เพราะจะถามว่าเอ้ยไปไหนอะทำไมไม่มาทำงานแต่ก็แปลกใจที่คนตายน้องชายอะ
ไม่รับช่วงเที่ยงก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามที่บ้าน
ก็เห็นคนก่อเหตุนั่งอยู่ที่แคร่ก็ถามเอ้าพี่ชายไปไหนอะ
เขาบอกนู่นนอนอยู่บนบ้านก็จะขึ้นไปตามโอ้โหขึ้นไปไม่ใช่นอนค่ะ
ตายอยู่บนบ้านค่ะก็เลยรีบแจ้งตำรวจนะคะ
แล้วก็มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพช่วงสี่โมงเย็นวันนั้นเลย
ทีนี้ทางน้าของคนก่อเหตุและคนตายเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยเอายารักษาอาการจิตเวทของคนก่อเหตุมาให้ทีมข่าวดู
ถุงยานี่เป็นสิบถุงเลยนะคะแล้วไม่มีการแกะกินเลยคุณดูสิ
อยู่ในซองเรียบร้อยดีทุกเม็ดเลยค่ะ
เขาเลยบอกว่าก็คงจะเหตุสาเหตุนี้แหละ
พอพี่ชายมาช่วยดูแลแล้วสั่งบอกให้กินยากินยากินยาเนี่ย
เลยอาจจะรู้สึกรำคาญแล้วก็มีความคิดว่าพี่ชายเนี่ยจะมา

เอามือล้วงเข้าไปกระเป๋ากางเกงพี่ชายค่ะ
หยิบเงินมาพันหนึ่ง
ออกไปซื้อบุหรี่ซื้อของกินของใช้
มานั่งใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ

ที่เป็นคนตายนะรักน้องมาก

คันนี้นะฮะ คันนี้เลยค่ะ ก่อนหน้านะก่อนหน้านี้เขามาอยู่บ้าน
คนเดียวทางทางญาติพี่น้องก็เลยต้องการให้คนมาดูแลเพื่อที่จะให้บังคับให้เขากินยา นะครับ
ก็เลยมีพี่พี่ตีเนี่ย พี่ตีเนี่ยก็เลยมามาอยู่ด้วยเพื่อที่จะบังคับให้เขากินยา นะครับ พอเห็นสภาพคนที่มาดูแล โดนกระทำโดนฆ่าเนี่ยโอ้ตกใจ

ช่วงเย็นที่ผ่านมาญาติก็มารับศพผู้ตายไปชาปนกิจทันทีที่วัดแจ้งที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ

ก็เอากระเป๋าเสื้อผ้าของพ่อมาวางที่หน้าเตาเผาด้วย

คืองานเหมือนจัดกันในครอบครัวมีเพียงญาติสนิทไม่กี่คนนะคะ
เธอเล่าบอกว่าปกติพ่อเนี่ยก็จะอาศัยอยู่กับครอบครัวที่สุราธานี
จะย้ายมาอุบลได้ประมาณสามสี่เดือนนี่แหละ
เพราะจะมาดูแลน้องชายซึ่งก็มีศักดิ์เป็นน้าของเธอเนาะ
คือเธอบอกว่าพ่อรักน้ามากรักมากเลย
เธอได้คุยกับพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อสี่วันก่อน
ก็คุยกันปกติ ไม่คิดเลยว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะ ดำเนินตามกฎหมายไปเลยค่ะแต่ก็ถ้าเกิดว่าเขาไปรักษา
ตัวแล้วเขาดีขึ้นก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่เราก็กลัวเขาทำร้าย คนอื่นอีกใช่ค่ะกลับมาก็คนอื่นเขาก็อยู่ไม่ได้ค่ะ ทางด้านคดีนะคะ ตอนนี้ตำรวจเนี่ยนำตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังศาลจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว

ค่ะ ส่วนเรื่องที่ญาติญาติกังวลว่าผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยจิตเวชกลัวจะไม่ได้รับความ